มาดูมาตรการนะครับการป้องกันโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน
ท่านนายกรัฐมนตรีสั่งวันนี้เลยนะครับจะมีการงดรับนักท่องเที่ยวนะฮะ
ทั้งหมดเลยไม่เอาไม่ว่าจากประเทศไหนทั้งหมดเลย
เป็นการชั่วคราวก่อนจะเริ่มตั้งแต่วันนี้
ส่วนการจัดงานปีใหม่ผมพูดไปแล้วตั้งแต่ตอนต้นรายการ
ตอนนี้ยังให้จัดอยู่ นะฮะพวกเราต้องช่วยกันถ้าอยากฉลองปีใหม่แบบ ระมัดระวังนะครับ ยังไม่มีคำสั่งออกมา
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านเปิดเผยภายหลังการประชุมสบคนะครับบอกว่า
สั่งปิดรับนักท่องเที่ยวรายใหม่เข้าประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ส่วนนักท่องเที่ยวที่เตรียมจะเดินทางเข้าไทยนะฮะ
ประมาณ สองแสน คนเนี่ย คือเข้ามาแล้วประมาณแสนกว่า
และยังเหลือค้างอีกประมาณ เก้าหมื่น กว่า
ก็ยังสามารถมาได้ตามแผนเพราะเชื่อมั่น
ในเรื่องมาตรการการดูแลคนที่เข้ามาใหม่
ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาแล้ว
ก็ได้กำชับนะครับให้เข้มงวด
ตามมาตรการบังคับใช้ของพื้นที่ต่าง
นะครับแล้วก็ยืนยันว่าสายพันธุมิครอนเนี่ย
มีการระบาดเร็วแต่ไม่รุนแรง
เพียงแต่เราจะต้องไม่ประมาท
คนไทยที่ขออนุญาตเข้าประเทศไทยหลังจากวันนี้ไปแล้ว
ท่านต้องไปทำเรื่องขออนุญาตระบบใหม่

ส่วนจะเพิ่มวันกักตัวจากเดิม สิบสี่ วันหรือไม่นั้นนะครับ
ตอนนี้เนี่ยยังขอสงวนไว้ก่อนนะครับ

ส่วนงานปีใหม่ท่านบอกว่ายังจัดได้ครับ

แต่เราจะมีการ อนุมัติอนุมัติอนุญาตอีกนะ
สำหรับคนไทยที่เข้ามาก็เช่นเดียวกันนะ
ที่มีการยื่นไว้แล้วนะ

ก็ต้องเข้ามาในระบบใหม่ก็คือกลับมาที่เดิม
คือเรื่องของการกักตัวอะไรต่างนี้
มันสิ่งเราที่เราวางไว้แล้วเดิมแล้วเราเดิมเนี่ยมันเขาเรียกว่าพันธสัญญาเข้าใจไหม แต่เราก็ต้องคำนึงความปลอดภัยของคนในประเทศ
ต้องหามาตรการมาแก้ปัญหาตรงนี้
แล้วก็ทำไงสถานการณ์ในช่วงนี้ถ้ามัน

เราก็ต้องแก้ไปตามลำดับอะจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะ อะนั่น
ก็เป็นมาตรการล่าสุดเลยนะคะจากที่ประชุมที่ประชุมสบคในวันนี้